ถ้าเกิดว่าไปภาคเหนือเนี่ยเวลาเขาพูดทักทายก็ต้องสวัสดีเจ้า
ได้นะคะ ยิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนใช่ไหมครับ
คราวนี้ผมพูดบ้างแบบนี้แล้วกันทักทายแบบภาษาญี่ปุ่นหน่อย
คนนิจิวะ พอได้ไหมครับ อ่าค่ะ ได้อยู่ค่ะ

พูดทักทายภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมและพาคุณขวัญเนี่ย
ไปสัมผัสกับประสบการณ์แปลกใหม่ นึกตามหน่อยนะครับ
รถไฟที่คุณผู้ชมและคุณขวัญขึ้นครั้งสุดท้ายนานแค่ไหนแล้ว
อุ้ยดิฉันหลายสิบปีมาก จำภาพรถไฟตอนนั้นได้ไหมว่าเป็นยังไง

ล่าสุดนี้รถไฟมีการเปลี่ยนรูปโฉมไปใหม่แล้วนะครับ
เพราะนี่คือรถไฟดีเซลรางปรับอากาศที่ไทยได้รับมอบมาจากญี่ปุ่น

เดี๋ยวไปดูครับว่ารูปลักษณ์ทันสมัยขนาดไหนและน่าใช้บริการยังไง
ติดตามจากรายงานของคุณธัญพรครองยุทธครับ จากญี่ปุ่นสู่ประเทศไทยของคิฮะ หนึ่งแปดสาม หรือที่เรียกกันคุ้นหูว่ารถไฟคิฮะ รถดีเซลรางปรับอากาศที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับมอบมา
คันเมื่อช่วงปลายปีก่อน เสียเพียงค่าใช้จ่ายการขนส่ง สี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท ตอนนี้ถูกปรับโฉมพร้อมให้ทดลองนั่งแล้วค่ะ ความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครต้องยกให้รูปลักษณ์ที่ดูน่ารัก
ห้องคนขับจะถูกยกไปไว้ที่ชั้นสองทำให้ด้านหน้าของรถไฟเรียบ
แม้จะถูกใช้งานมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
แต่ทีมช่างและวิศวกรรถไฟที่ทำการตรวจสอบ บอกว่าเป็น สี่สิบ ยังแจ๋ว
ค่ากับการนำมาปรับปรุงด้านวิศวกรรมเพื่อนำมาเดินรถให้บริการ
ถ้าเราซื้อใหม่โดยค่าเฉลี่ยต่อคันประมาณ แปดสิบ ล้านบาท หนึ่งคันนะฮะ
แต่ถ้าเกิดในในส่วนของเรื่องรถเก่าแล้วเนี่ย
เราก็ใช้วิธีการซื้อวัตถุดิบนะฮะ
อะไหล่สิ้นเปลืองต่างๆอย่างเช่นสายพานกรองเชื้อเพลิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ต่อคันไม่เกินสองแสนบาทนะครับ
แล้วเราก็ใช้แรงงานช่างฝีมือพนักงานเทคนิควิศวกรของเราเอง
เป็นคนซ่อมแล้วเราก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบ
ถามว่าคุ้มค่าไหมอย่างที่เห็นว่าเราเรามีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อย

การเดินทางครั้งใหม่ของรถไฟคิฮะ
ถูกปรับปรุงให้เหมาะกับการใช้งานในไทย
แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น
มีการปรับขนาดความกว้างของล้อให้เหลือ หนึ่ง เมตร

โคมไฟจากด้านบนของตัวรถมาติดตั้งที่หน้ารถแทน
ดัดแปลงบันไดให้ขึ้นลงได้กับชาญชาลาต่ำ
และทำสีใหม่แต่คงไว้ซึ่งลวดลายดั้งเดิม
ผสานเพิ่มสัญลักษณ์ของรอฟทเข้าไป
รวมถึงในห้องโดยสารก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
เช็คสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมสมบูรณ์
ตอนนี้มีรถไฟคิฮะเตรียมปล่อยเดินรถ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยแล้วสี่คัน
เป็นรถมีห้องขับ สี่สิบ ที่นั่งจำนวน สอง คัน
และไม่มีห้องขับสองคัน คันละ หกสิบแปด ที่นั่ง
ใช้ความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดภายใน สอง ปีจะสามารถนำตู้รถไฟคิฮะ
มาขับเคลื่อนให้บริการได้ทั้งหมดเต็มสมรรถนะค่ะ
อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจนะคะก็คือที่นั่งเบาะโดยสารค่ะ
ที่จะสามารถหมุนเบาะปรับได้นะคะ โดยเหยียบข้างล่างตรงนี้
ง่ายๆเลยค่ะ จึง นี่ค่ะเหมาะมากๆนะคะ
ถ้าหากมาเป็นครอบครัวก็สามารถหันหน้าคุยกันได้แบบนี้ค่ะ
รถไฟขบวนคีฮะจะนำร่องให้บริการในช่วงปลายปีนี้แล้วนะคะ
สำหรับการท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถจับจองทักหาการรถไฟ
แห่งประเทศไทยเพื่อจับจองตั๋วโดยสารมาทดลองนั่งกันได้นะคะ
อำนาจอัญธนาถ่ายภาพธัญพรครองยุทธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับน่าน่าไปนั่งมากอยากเดินทางด้วยรถไฟขี้ฮะเลย
ไปด้วยกันไหมฮะ อยากค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
ถ้าท่านใดที่ไปลองนั่งมาแล้ว ก็ส่งข้อความบอกเราหน่อยก็ได้
ความรู้สึกเป็นยังไง เหมือนเราไปญี่ปุ่นเลยไหม เออนะอะ เนอะ